วันนี้ สิบ ธันวาคมตรงกับวันรัฐธรรมนูญนะครับ
นับตั้งแต่ไทยมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกในการประกาศใช้
เมื่อ แปดสิบหก ปีที่แล้วเรามีรัฐธรรมนูญใช้มาทั้งหมด ยี่สิบ ฉบับแล้วนะครับ
มีทั้งมีทั้งการฉีกทิ้งการร่างใหม่หรือว่าการแก้ไขนะครับ
ซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนุนในแต่ละครั้งนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง

แปดสิบหก ปีรัฐธรรมนูญไทยผ่านการร่างใหม่มาแล้วถึง ยี่สิบ ฉบับ
ในจำนวนนี้มี หก ฉบับถูกนำมาแก้ไขระหว่างการบังคับใช้รวมทั้งสิ้น สิบห้า ครั้ง
รัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ถือเป็นฉบับที่ถูกแก้ไขมากที่สุดถึงหกครั้ง
ส่วนฉบับที่เหลือคือรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แก้ไข สาม ครั้ง
รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แก้ไขสองครั้ง
รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถูกแก้ไขหนึ่งครั้ง
เมื่อดูเนื้อหาสาระของการแก้ไขพบว่าส่วนใหญ่ทำเพื่อแก้ปัญหาของฝ่ายการเมือง
เช่นเปลี่ยนแปลงระบบเลือกตั้ง แก้ไขคุณสมบัตินายกรัฐมนตรี สส รวมไปถึงวาระการดำรงตำแหน่ง
โดยเฉพาะการแก้ไขกฎหมายในประเด็นเขตเลือกตั้งที่ปรับเปลี่ยนทั้งเป็นแบบรวมเขต แบ่งเขต แบบผสม
แบบสัดส่วนและแบบบัญชีรายชื่อหลายครั้งด้วยกัน มีเพียงสามครั้งเท่านั้นที่เป็นการแก้ไขในประเด็นอื่น
เช่นแก้ไของค์ประกอบของคณะกรรมการสรรหาปปช องค์ประกอบการสรรหาคณะตุลาการรัฐธรรมนูญ
และแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เกี่ยวกับการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
จวบจนรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเส้นทางก่อนประกาศใช้ไม่ได้มาโดยง่าย
เพราะก่อนที่จะมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างฉบับที่มีนายบวรศักดิ์อุวันโน
เป็นประธานคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ ได้ถูกสนชคว่ำอย่างมีนัยสำคัญมาแล้ว
จนทำให้นายมีชัยฤชุพันธ์
รุษที่ผ่านการร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วสี่ฉบับในขณะนั้น
ต้องมารับไม้ต่อในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ซึ่งนับเป็นฉบับที่ห้าที่ผ่านมือของผู้ร่างรัฐธรรมนูญรายนี้ ก็หวังว่าวันข้างหน้า จะไม่มีเหตุอะไรทำให้
ต้องมีกรท อีกต่อไป กรทชุดนี้ควรจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วก็บ้านเมืองก็จะอยู่สุขสงบ แต่นับจนถึงวันนี้เพียงแค่การบังคับใช้รัฐธรรมนูญไปได้เพียงหนึ่งปีกว่าเท่านั้น
ก็มีเสียงเรียกร้องให้แก้ไขจากหลายพักการเมือง
ด้วยเหตุผลที่ตรงกันคือบทบัญญัติมีปัญหาและไม่ใช่รัฐธรรมนูญของประชาชน
สลินยานิมากุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน